พอช่วงสายแบบนี้ท้องก็เริ่มร้อง
นี่แหละค่ะที่เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้

หิวแล้วส่งมาบอกเมนูกันหน่อยนะฮะ

หน้าจอแบบนี้ติดต่อทักทายกันมาได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะไปต่อกันเลยกับเรื่องของเมนูอาหาร

แปลก เคยได้ยินไหม ถูกต้อง ซึ่ง สาหร่าย กับ ส้มตำ
ถูกต้องค่ะเขานำเอาสาหร่ายที่เพาะเลี้ยง
ทำส้มตำซึ่งสาหร่ายที่ว่านี้นะคะ
ทางด้านศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งพังงา
สนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยเพาะเลี้ยงสาหร่ายชนิดหนึ่ง

มาทำเมนูส้มตำเป็นอาหารสุขภาพ

กินแบบนี้จะกรุบกรับ
แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากสาหร่ายช่อพริกไทยด้วย

เป็นอาหารเพื่อสุขภาพน้องใหม่เลย
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งพังงา

และส่งเสริมให้ชาวบ้านนำไปเพาะเลี้ยงในธรรมชาติ
สร้างอาชีพใหม่ให้กับชาวบ้านในช่วงระยะนี้แล้วค่ะ
โดยนายสุภาพไพรพนาพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัย
และพัฒนาประมงชายฝั่งพังงาบอกว่า
ตอนนี้ทางศูนย์ได้เริ่มเพาะเลี้ยงสาหร่ายช่อพริกไทย

แล้วก็นิยมมากขึ้นเรื่อยด้วย
โดยการนำมาจากทะเลเอามาเพาะเลี้ยง
ควบคู่ไปกับการเลี้ยงปลาค่ะ
จนกระทั่งพบว่าสาหร่ายช่อพริกไทยนั้น
สามารถกินได้แล้วก็ยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วย

ใช่ค่ะก็นำมาสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆเรียกว่าส้มตำสาหร่ายและกรีนคาเวียร์คือลักษณะคล้ายๆไข่ปลาคาเวียร์ แต่ว่า เป็น สาหร่ายเออ สี เขียว ๆเออ ใช่ใช่ ใช่เออบาง คนเรียกสาหร่ายพวงองุ่นนะ อืม เป็น เม็ด ๆบางคน ก็คิดว่า เหมือนเป็นองุ่นเนี่ย พวงองุ่นเล็กๆ อืม แต่ ใช่แต่จริงๆก็เขาเหมือนช่อพริกไทยแหละ อืม คล้ายๆอย่าง นั้นคล้ายๆอย่างนั้นก็เลยเรียกสาหร่ายช่อพริกไทยนางพันรณีลิ่มเกิดผลเจ้าของร้านอาหารในบางเตย

เมนูส้มตำสาหร่ายกำลังเป็นที่นิยมของลูกค้า
ไม่แพ้เมนูยำสาหร่ายซีฟู้ดเลยล่ะ
ลูกค้าบางรายเนี่ยสั่งสาหร่ายสดมาทานกับน้ำพริกด้วยความอร่อยค่ะคุณ
ก็จะกรุบกรอบเค็มเผ็ดเนี่ยนะคะ
โดยทางร้านก็จะไปซื้อสาหร่ายช่อพริกไทยจากศูนย์วิจัย
สัปดาห์ละสองครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยยี่สิบกิโลกรัม

เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า

เห็นไหมครั้งหนึ่งยี่สิบกิโลไม่น้อยนะคุณ เขาบอกว่า
จะบอกว่าสาหร่ายช่อพริกไทยประกอบด้วยวิตามิน

แล้วก็ยังมีแร่ธาตุเช่นแคนเซียม
มีถึง เจ็ดหมื่นสามร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม
มีแร่เหล็กด้วยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม

แล้วก็มีไอโอดีนสูงปราศจากไขมัน

บอกว่าหากผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลจากพื้นที่ทะเล
แล้วก็ป่วยเป็นโรคคอพอกสามารถช่วยได้ดีมากเลย

จริงเขาบอกว่านับเป็นสัตว์น้ำนะ
เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่หลายคนยังไม่เห็นคุณค่า

เริ่มศึกษาวิจัยแล้วก็แสดงถึงคุณค่าของสาหร่ายช่อพริกไทยแบบนี้

ถูกต้องมาประดับจานก็สวยกินได้ด้วยอีกต่างหาก